มีเรื่องราวเกิดขึ้นกับหนูน้อยเด็กหญิงวัยเก้าขวบ
คือทางครอบครัวของน้องก็อยากให้เป็นอุทาหรณ์ด้วย
น้องเนี่ยชอบเล่นกับพี่น้องด้วยการเอาผ้ามาพันศีรษะมาคลุมศีรษะมาพันคอ
ทำผีหลอกเล่นผีหลอก
ทีนี้มันเกิดการพลาดเกิดขึ้นเพราะว่าระหว่างที่วิ่งเล่นอยู่เนี่ย
น้องก็เสียหลักแล้วล้มแล้วตกลงจากบ้าน
ผ้ารัดคอฮะ พี่ก็พยายามตะโกนเรียกให้คนมาช่วยสุดท้ายพาไปส่งโรงพยาบาล
แต่ไม่ทันนะฮะน้องเสียชีวิตนะครับ
ทำเป็นม่านเหรอ ใช่เป็นม่าน
เนี่ยฮะคือที่บ้านเขาทำให้ดูว่าทำเป็นม่านเหมือนกับเป็นผีหลอกนะ
ทีก็มาพันที่คอลัดที่คอทำคลุมหน้าอะไรอย่างนี้ก็จะชอบเล่นหลอกผีกับพี่น้อง
วัยเดียวกันเนี่ยฮะแต่ครั้งนี้ พลาดฮะ ตกจากพื้นบ้านไปนะครับ
พยายามช่วยกันปั๊มหัวใจนำส่งโรงพยาบาลแต่ว่าน้องก็เสียชีวิตนะครับ
ญาติญาติรับศพมาก็ร้องไห้กันนะครับ
น้องมีนนะฮะเด็กหญิงอายุเก้าขวบครับท่านผู้ชมครับ
รับศพจากโรงพยาบาลกลับมาที่บ้าน
น้องเสียชีวิตจากการเอาผ้ามาเล่นหลอกผีผีหลอกกับพี่อะ
แล้วก็พลาดถูกผ้าห่มเนี่ยไปรัดคอด้วยตอนตกลงมาจากบ้านนะฮะ
ย่าของน้องมีนบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยตอนสามทุ่มนะ
หลังจากน้องมีนกลับมาจากขายของที่ตลาดกับย่าก็เอาขนมไปแบ่งให้กับพี่สาวแล้วก็น้องสาวอีกสองคน
แล้วก็เล่นกันอยู่ที่บ้านตามปกติ
ช่วงจังหวะนิดเดียวครับพ่อกับแม่ของน้องมีนขี่จักรยานยนต์เนี่ยเพื่อเอารถไปคืนป้าบ้านอยู่ห่างกันแค่ไม่ถึงร้อยเมตร
แล้วก็กลับมาที่บ้านก็มาเจอว่าน้องเนี่ยนั่งห้อยตัวอยู่นอกพื้นบ้าน โดยมีผ้าห่มรัดอยู่ที่คอ
พี่สาวอายุสิบสามปีที่เล่นอยู่ใกล้ใกล้กันเข้าไปประคองอยู่นะ
ครึ่งจาน ได้ยินเสียงตะโกนช่วยด้วยช่วยด้วยวิ่งออกไปดูน้องมีนตัวซีดนะฮะ
พ่อกำลังปั๊มหัวใจย่าบอกว่าตอนนั้นเห็นแล้วแบบ
โอ้โหเข่าแทบสุดมือไม้นี่ชาไปหมด

เราก็ไม่รู้หรอกว่าเพราะอะไรเขาถึงเล่นแบบนี้กัน
เราก็บอกว่าถ้าเราอยู่เราก็จะไม่ให้เล่นหรอก
เพราะว่ามันคืออาถรรพ์ เล่นผูกคอกัน
กินข้าวยังไม่หมดจานเลยลูกชายกลับมาเรียก
แม่ช่วยลูกด้วยช่วยลูกด้วยช่วยหลานด้วยช่วยหลานด้วย
เราก็งงว่าหลานเป็นอะไรก็เห็นก็เขาก็อุ้มหลานมานอนตรงนี้แหละ
เพิ่งกลับมา ช่วยช่วยก็เป่าปาก
เขาก็ปั๊มหัวใจเป่าปากแล้วก็รีบส่งโรงพยาบาล

ดีใจคิดว่าน้องรอดเพราะว่าปั๊มหัวใจน้องอ้วกออกมา
ออกมาเป็นขนมเพราะน้องกินขนม
เราก็คิดว่าน้องอะรอดร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่จริงแล้วมันไม่ใช่
คุณย่าก็บอกเห็นกับต่อหน้าต่อตาทำใจไม่ได้เนี่ยฮะ
บ้านยกสูงตรงนี้หน่อยเดียวเองนะครับ
คุณสุดปรีดามหายศผู้สื่อข่าวของเราไปที่พื้นที่มานะครับ
คุณแม่น้องมีนบอกว่ายังทำใจไม่ได้นะครับ
เพราะว่าน้องมีนเป็นเด็กน่ารัก
เป็นลูกคนที่สองนะคุณแม่มีลูกสี่คน

คนโตอายุสิบสามน้องมีนเนี่ยคนรองอายุเก้าขวบ
มีน้องสาวอีกสองคนอายุเจ็ดขวบกับห้าขวบ
คือพี่น้องเนี่ยบอกว่าน้องมีนเขาชอบเล่นแบบเอาผ้าห่มที่ปกติแล้วแม่จะใช้ทำเป็นม่านบางประตูอะฮะ
ผืนมันพอดีกับประตูพอดีที่ย่าไปชี้มาสักครู่เนี่ย
น้องมีนชอบเอาผ้าผืนนี้เอามาพันคอเล่น
ลักษณะเหมือนกับเป็นผีหลอกให้น้องกลัว
รัดคออะไรอย่างนี้เป็นผีหลอกให้น้องกลัว
ครั้งนี้ก็เหมือนกันฮะก็บอกว่าเนี่ยผีจะมาหลอกแล้วนะ
จังหวะที่เกิดเหตุเนี่ยครับทุกผู้ชมครับ
น้องมีนใช้ผ้าห่มเนี่ยรัดคอตัวเองอยู่แล้วทำเหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยเป็นผีที่ถูกรัดคออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ตอนนั้นน้องยืนอยู่ที่ประตูห้องจุดตรงนี้ครับเห็นไหมเป็นบ้านยกสูงอะ นะ ค่ะ
คือถามว่าสูงไหมมันก็สูงมาจากพื้นไม่เยอะหรอกฮะสามสิบสี่สิบเซนติเมตรอย่างที่ท่านเห็น
ปกติแล้วประตูตรงเนี้ยผ้าผืนที่น้องใช้เนี่ยผืนเนี่ยแดงเนี่ย
แม่จะใช้เป็นผ้าม่านบางประตู กลางวันก็คงจะเอาออกเอาลง
น้องก็จะเอามารัดคอเล่นแล้วก็เล่นหลอกผีกับพี่น้องความสูงนิดเดียวนะครับ
แต่ความสูงจากบ้านเนี่ยไปถึงขื่อข้างบนเนี่ยสองเมตรนะฮะ ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ
จุดเกิดเหตุเนี่ยพอน้องเนี่ยเล่นหลอกผีกับน้องพี่อะ
น้องมีนคงจะลื่นลื่นแล้วพลัดร่วงลงไปแล้วผ้าเนี่ยมันรัดคออยู่
จังหวะนั้นก็อาจจะน็อกด้วยสลบด้วยผ้ารัดคอด้วยแล้วไม่มีใครเห็นไม่ทันได้ช่วย
มาช่วยกันอีกทีก็ไม่ทันแล้วนะฮะ ลูกพี่ลูกน้องน้องมีนนะครับบอกว่าตอนนั้นเล่นกันอยู่สี่คนนะฮะ
มีน้องสามคนเล่นกันอยู่บนบ้านส่วนน้องเนี่ยที่เล่าให้เราฟังเนี่ยตัวน้องเนี่ย เล่นอยู่ท้ายรถหน้าบ้าน
ปกติน้องมีนชอบเล่นแบบนี้ชอบทำผีหลอกกับน้องให้น้องกลัว ก็จะใช้ผ้าที่เอาไว้บังประตูทางเข้าบ้านเนี่ย
ผืนที่ท่านเห็นเนี่ยนะเอามาผูกคอตัวเองเป็นผีหลอกน้องๆ เมื่อคืนก่อนเกิดเหตุก็เหมือนกันเล่นแบบนั้นแบบเดิมเลยนะครับแล้วทีเนี้ยมันไปยังไงพลาดต่ออะไรยังไงเดี๋ยวฟังนะฮะที่พี่สาวของน้องมีนเขาเล่าให้ฟัง
วันนั้นหนูมาเห็นน้องน้องก็ห้อยอยู่ตรงนี้แล้วอะ แล้วหนูก็รู้แค่นี้แล้วหนูก็อุ้มน้องแค่นี้ น้องคนที่เสียแกล้งเล่นเป็นผีอะค่ะ แล้วทีนี้ก็คิดว่าแกล้งน้องเขาก็เลยไม่ได้เอะใจอะไรอันนี้ทีนี้เขาก็มาเรียกหนูหนูก็มาดูแล้วน้องเขาก็ หัวใจไม่เต้นหนูก็เลยอุ้มแล้วพ่อกับแม่ก็ขับรถมาพอดีแล้วแม่ก็มาอุ้มน้องหนูก็แกะเชือกให้ ก็น้องเขาชอบเล่นหลอกผีแบบนี้อยู่แล้วค่ะ คือตอนนี้ครอบ
ไม่มีใครทำใจได้นะฮะ เพราะว่าน้องมีนเป็นเด็กน่ารักนะครับเป็นหัวแก้วหัวแหวนคนหนึ่งของครอบครัวนะทุกคนเสียใจมากนะคุณย่าบอกว่าช่วงเช้าก่อนจะเกิดเหตุเนี่ย น้องเข้ามากอดมาหอมนะคือหอมมากกว่าปกติ หอมมากกว่าทุกวันนะปกติไม่เคยหอมขนาดนี้แค่ะ อืม ล้วมาขอเงินไปซื้อขนมบอกว่า จะขอเงินย่าเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะ คือพูดแบบ ย่าบอกโอ้โหไม่คิดว่ามันจะเป็น ค่ะ
ย่าให้เงินไปสิบบาทนะไม่คิดว่าจะเป็นสิบบาทสุดท้ายจริงๆสิบบาทสุดท้ายในชีวิตของหลานเหมือนกับที่บอกเลยที่จะขอเงินไปซื้อขนม ก็เป็นว่าทางครอบครัวของน้องมีนก็เลยฝากบอกเป็นอุทาหรณ์นะฮะพ่อแม่ผู้ปกครองเด็กๆทุกคนด้วย คืออค่ะ ย่าประมาทฮะมันช่วง เวลาเสี้ยววินาทีเดียวเองอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ครับ ใช่